เรือนไทยไม่ใช้เสาหรือโครงสร้างตั้งฉากกับพื้นดิน หากแต่ใช้โครงสร้างเป็นรูปตัวเอหัวตัดในภาคกลางและรูปตัววีในภาคเหนือ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่เคลื่อนไหวตัวได้
เรือนไทยจึงประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างต่อเข้าด้วยกัน
มีข้อต่อเข้าลิ้นและพุกไม้ประกับ
ผนังก็ทำเป็นฝาปะกลจากกรอบเล็กๆแล้วยึดเข้าด้วยกันเป็นแผงใหญ่
ที่ใช้สำหรับสร้างบ้านคือปรุง
การสร้างบ้านด้วยวิธีประกอบชิ้นส่วนทำให้สามารถถอดบ้านออกเป็นชิ้นๆได้
ในกรณีที่อยากย้ายบ้านไปประกอบเข้าด้วยกันใหม่ในที่อื่น ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน